ต่อเนื่องมาสามวันติดแล้วดราม่าถาโถม

วิ่ง ร้อยเก้า กิโลเมตร เพื่อช่วยเด็ก ร้อยเก้า คน
ที่ยากไร้ไปมายังไม่ทันได้ก้าวคนละก้าวก้าวแรกเลย

มีบางคนบอกวิ่งทำไมวะเนี่ยนะนี่คือความร้อนแรงที่เกิดขึ้น

แฮชแท็กร้อนมากพี่ตูนวิ่งทำไม
สนั่นโลกโซเชียลมีเดียเกือบจะไปแตะอันดับหนึ่งด้วยซ้ำ
เป็นอันดับสองนะฮะติดเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์
อาทิวราโคมาลัยหรือพี่ตูนกำลังจะวิ่ง Virtual Run
กิโลเมตรเพื่อช่วยเด็กยากจนยากไร้กำลังจะเรียนต่อมปลาย
กำลังเรียนต่อสายอาชีพหนึ่งร้อยเก้าคนฮะไป
ไปมายังไม่ทันได้วิ่งสักก้าวเลย
โอ้โหพี่ตูนโดนดราม่าถาโถมรุนแรงเหลือเกิน
เพราะส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยพี่ตูนวิ่งทำไมวะ
เนี่ยบางคนใช้คำว่านะวิ่งเพื่ออะไร

พี่ตูนจะวิ่งแบบนี้ไปจนแก่จนเท่าเลยหรือเปล่า
มันไม่ใช่หน้าที่พี่ตูนพี่ตูนแค่ทำง่าย
เดินไปที่รัฐสภาเดินหรือเดินไปหาลุงตู่ที่ทำเนียบรัฐบาล

คุยกับคนพวกนั้นลุงตู่น่าจะคุยกับพี่ตูนได้

เอาตัวเลขมาสะสมจนกระทั่งหนึ่งได้หนึ่งร้อยเก้ากิโลเมตร
จะวิ่งวันละสามกิโลเมตรก็แล้วแต่ หรือจะวิ่งวันละห้าสิบ หกสิบแล้วแต่ศักยภาพของแต่ละคน
รวมได้ ร้อยเก้า กิโลเมตรก็มารับของที่ระลึกไป
เมื่อวานเมื่อวันก่อนหลายวันแล้วมีทั้งคนดังมีทั้งชาวเน็ต
ถาโถมมีไล่แซะมีตามถล่มพี่ตูนหนักหนาสาหัสฮะ
บางคนบอกเห็นใจพี่ตูนพี่ตูนตั้งใจทำความดี
และตอนนี้มีพักพวกเพื่อนๆพี่ตูนออกมาปกป้องพี่ตูนแล้วอย่างพี่เผาพี่เผารัฐพลพานาเชษ
อันนี้อดีตมือกีตาร์ มือกีตาร์บอดี้สแลมฮะ บอกนี่แซะกันเจอเกินไปหรือเปล่าครับ
คือจนไม่ดูว่าอะไรคือความจริงอะไรคือความเท็จอะไรไม่จริง
ทำงานกุศล อันนี้พี่โอมนะ พี่เผานี่อีกคนหนึ่ง ค่ะ อืม
ทำงานการกุศลมันเลวตรงไหนเหรอมันไม่ดีตรงไหนเหรอ
และประเทศไทยเป็นประเทศเดียวเหรอที่มีการขอรับบริจาคทำงานการกุศล
ระดับโลกหรือระดับประเทศที่มีอารยะร่ำรวยกับเราเขาก็มีการขอรับบริจาคเหมือนกัน
และการบริจาคขึ้นอยู่กับคนนะฮะคุณชอบคุณก็บริจาคคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องบริจาค
ดังนั้นพี่เผาเป็นคนแรกๆอดีตวงมือกีตาร์วงบอดี้สแลมออกมาปกป้องพี่ตูน

การบริจาคเนี่ยช่วยคนที่ขาดเครื่องมือช่วยคุณหมอขาดเครื่องมือ
ต้องไปรองบประมาณทบทวนปีนี้ทบทวนปีหน้า

หรือเด็กมากมายที่ไม่มีเงินจะเรียนหนังสือ
ในพื้นที่ก็สามารถบริหารจัดการการเงินได้
อันนี้พี่โอมออกมาช่วยปกป้องว่าเนี่ยคนที่ด่าเขาเนี่ย

แต่ขอให้คิดก่อนว่าการทำความดีมันเลวจริงเหรอ
อันนี้เป็นเรื่องที่สะท้านหัวใจเหมือนกัน
อีกท่านหนึ่งฮะอันนี้อาจจะเป็นกึ่งการเมือง

บอกพี่ตูนที่ใช้ใช้คำว่าโคตรในใจเลย

เรียกว่าไอดอลคนดีคิดดีทำดี
ทำให้สังคมรู้จักการเอื้ออาทรแบ่งปัน

แต่การทำแบบพี่ตูนเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี

จิตใจชังชาติเลยด่าโดยไม่สนใจไม่คิดอะไรเลย

และคนนี้เชิญที่หน้าจอทีวีพร้อมกันทำกับข้าวอยู่

แล้วก็มีการฟาดพิมพ์รีพาย
แต่งานนี้ออกมาปกป้องพี่ตูนฮะ

ตูนเขาทำเพื่อเด็กมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วเป็นการทำความดี

ลีน่าหันกลับมาพูดใส่ตอนไลฟ์สดเลย
มีคำว่าโคตรกับมีคำว่ามึงมึงไป วิ่งเองดิ ฝั่ง เออ เออ
แม่ลีน่า ทำไม เขาจะทำบุญให้เด็กเป็นทุนการศึกษาร้อยเก้าคนแล้วมันเป็นมึงเหรอ เพียงเพราะเขาเป็นสลิ่มก็ก็ก็ก็มีโครงการอะไรก็ต้องแอนตี้เขาเหรอ เขาวิ่งเนี่ยเขาก็จะได้โฆษณาเขาก็จะได้มีงานอีเวนต์ เขาก็ทำ
เพื่อครอบครัวเขาน้องทะเลก็โตแล้วเขาก็ไม่มีงานมานานแล้ว
เพราะว่ารัฐบาลไม่จัดคอนเสิร์ต
บางคนก็บอกว่ามันเป็นหน้าที่กระทรวงศึกษาไหม
เขาทำเพื่อการกุศลสำหรับเด็กร้อยเก้าคนที่จบมสามแล้วไม่ได้เรียนต่อ

คนจะได้ไม่ลืมตูนบอดี้แลมสอง
จะได้มีโฆษณาเข้ามีคนมาจ้าง

กูแค่กินข้าวยังเหนื่อยเลยมึงจะให้กูไปวิ่ง
กูไม่ปัญญาอ่อนเหมือนที่มึงเสนอมาหรอกค่ะ
มึงไปเสนอให้โคตรมึงวิ่งเลยค่ะ
โธ่

คือแฟนคลับเจลีน่าบอกนี่ก็ไปวิ่งกับพี่ตูนด้วยสิ

ไม่แต่ว่าคือตักกะของแม่ลีน่าเนี่ยชอบนะคะ

ใช่เรื่องของการช่วยเหลือเด็กเนี่ย
มันเป็นหน้าที่ของรัฐเป็นหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการแต่
มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลที่เขาอยากจะทำเพื่อสังคม

ก็ไม่ต้องมีคนออกมาเหนื่อยแบบนี้ไหม

ก็ทำดีกว่าไม่ทำช่วยดีกว่าไม่ช่วย
ดีกว่าพูด เอออย่างน้อยมันก็มีคนได้ไงใช่ไหมฮะ แต่กลายเป็นว่าต่อไปนี้
นี่ถ้าเกิดว่าจะทำความดีแล้วดราม่าแบบนี้นี่หลายคนนี่กังวลแล้วนะ

อย่าไปโยงซะทุกเรื่องครับนะฮะ
เห็นดีก็ช่วยสนับสนุนเขาไม่เห็นด้วยก็อยู่เฉยจบ
เหมือนเราสามคนเวลาพูดข่าวอย่างนี้เดี๋ยวก็มีวิจารณ์อีก
ใช่ไหมคะมองต่างมุม